นักวิชาการนักวิเคราะห์นั้นมีการประเมินกันนะครับ
ว่าท่าทีของหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้น
จากนี้ไปคงต้องรับมือกับความกดดันและความท้าทายจากหลายด้าน
เพราะว่ายังคงมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ
ในขณะที่อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นั้นพูดถึงกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่า
กรณีที่อดีตเลขาธิการอาเซียนนั้นอาจจะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
รื่องนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นครับ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งหรือว่าเสียงแตกภายในพรรคประชาธิปัตย์
หลังจากที่มีสื่อมวลชนนำเสนอข่าวว่านายสุรินพิษสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียน
และอดีตสสจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์
พร้อมที่จะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนใหม่นะครับ
โดยนายเฉลิมชัยกล่าวว่าสมาชิกพักทุกคน
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนปัจจุบัน
และพักก็เปิดกว้างเรื่องของการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง
โดยส่วนตัวเชื่อว่านายสุรินนั้นคงไม่ได้คิดเช่นนั้นเช่นเดียวกัน
โดยเชื่อว่าประชาธิปัตย์นั้นยังคงความเป็นประชาธิปัตย์
มั่นในจุดยืนและอุดมการเดิมที่มีมากว่า หกสิบแปด ปี
ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เห็นว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงกันครับ
และส่วนตัวก็ยังไม่ได้พูดคุยกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือสมาชิกพรรคคนอื่นๆ
แต่เชื่อว่าสมาชิกพักทุกคนก็มีความมั่นใจในแนวทางการทำงานของพักเหมือนตนเอง
ขณะที่อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์และแกนนำกปปสอย่างนายถาวรเสนเนียมนะครับ
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามในเรื่องนี้ ตอบแต่เพียงว่าไม่มีหน้าที่ที่จะแสดงความคิดเห็น
โดยตามวาระการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของนายอภิสิทธิ์นั้น
จะยังคงทำหน้าที่ต่อไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้า
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีโดยมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์นั้น
ยังมีปมปัญหาเพราะสมาชิกพรรคบางส่วนเห็นว่าการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมา
นายอภิษฎไม่สามารถนำพาพักยึดกลุ่มคะแนนเสียงข้างมากในสภาได้
คิดจะเปลี่ยนแปลงมองหาหัวหน้าพักคนใหม่
พร้อมกับระบุตัวเลือกในช่วงแรกมี สอง คนคือนายสุรินทร์และนายสุภชัยพานิชภักดิ์
เลขาธิการ ขององค์การสหประชาชาตินะครับว่าด้วยการค้าและก็การพัฒนา
แต่ว่านายสุประชัยปฏิเสธไม่ขอเข้าร่วมกับพักประชาธิปัตย์ไปแล้ว
จึงเหลือชื่อของนายสุรินทร์เพียงคนเดียว ที่พอจะมีศักยภาพสู้กับนายอภิสิทธิ์ได้
ส่วนกรณีที่มีการมองว่าอดีตสสภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์
สนับสนุนนายสุรินนั้น ขณะนี้ยังไม่มีการชัดเจนนะครับ
เพราะว่าอดีตสสภาคใต้มีสายของนายชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ที่สนับสนุนนายอภิษฎรวมอยู่ด้วย
จึงต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวอีกสักระยะในฐานะที่พักประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่
หากจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคต้องนำขั้นตอนหลายอย่างมาใช้เป็นกลยุทธ์แย่งชิงอำนาจกันนะครับ